แล้วที่มาที่ไปจากเพลงนี้มาจากไหนไงคะ ครับ อ่าที่มาที่ไปคือหลังๆเนี่ยเราสนิทกับ ที เจ มากครับก็คือเจอกันบ่อยช่วง สองสาม ปีนี้ก็เลยจริงๆแล้วทีจริงๆแล้วเพลงนี้ ที เจ เป็นคนชวนที่อยากทำงานด้วยแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่พอดีตรงที่เราปล่อยเพลงเมื่อวานไปสักพักหนึ่งแล้วครับพอปล่อยเพลงเมื่อวานไปสักพักหนึ่งทีนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย อยาก
จำง่ายร้องตามได้อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็รัวมากเพราะว่าอยากจะให้คนเห็นว่า
แต่ว่าเป็นแบบเด็กที่มีความสามารถสูงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ

ผมนอนตายตาหลับนะฮะสบายผมผมแบบศพสีชมพูเลยครับผมหลับสบาย
ปูน ร่วมงานกับน้องเป็นไงบ้างครั้งแรกเลยไหมคะครั้งแรกอย่างจริงจัง อ่า
ครั้งที่สองครับเพราะว่าครั้งแรกคือถ่ายปก นิตยสารด้วยกัน
ซึ่งนั่นแหละครับวันที่ถ่ายปกนะครับก็คือมีโอกาสได้ทาบทาม
แล้วก็วันถ่ายก็เขินแบบ ผมแบบไม่กล้าคุยแบบมวนท้องเวียนหัว
เหมือนแบบเหมือนคนเมายาคุมอะฮะเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อกินยาคุมแล้วก็อาการเป็นประมาณนี้
หมายถึงว่าอะไรฮะหมายถึงว่ากับปูหรือหมายถึงเพลงฮะ
เอ่อ ถ้ามีโอกาสครับก็ก็อาจจะได้ร่วมงานกันอีก
ผมว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ผู้ใหญ่อยู่ที่โอกาสที่มันจะเกิดขึ้น
แต่ว่ามีโอกาสได้เจอกันตามงานไหมก็คงจะมีโอกาสอยู่แล้ว
เพราะว่าเพราะว่าก็โอเคก็มีการการคุยกัน เริ่มรู้จักกันระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ

มันก็เป็นเรื่องจริงนั่นแหละฮะคือเขินมันเขินออกมาแบบโดยธรรมชาติ

แต่งเพราะเราแบบชอบมาก ยี่สิบสาม ตอนนี้กี่ล้านวิวแล้วคะ

ว่าเฮ้ยมันมันจะไปได้ไกลขนาดไหน

ของปูมันมีแต่ความสีสันเฉดที่มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ

แต่ว่าพอเราปล่อยมาวันแรก

แล้วเราก็คิดว่าตอนแรกคิดว่ามันอาจจะแรง

มันอาจจะได้นานไหม

มันแบบ วันยอดหนึ่งมันตกล้านกว่าวิว

ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแบบแชร์
กันไลค์อะไรอย่าง เงี้ยครับมันก็ ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆเนาะยอด

มันทำให้เรากดดันไหมกับผลงานชิ้นต่อไปว่าจะต้อง

คือมันไม่มีทางที่เราจะทำแล้วมันจะดีทั้งหมดครับ

ฉะนั้นตอนนี้ สิ่งที่มันมีอยู่ตอนนี้มันดี

โอเคเพลงต่อไปมันอาจจะไม่ได้ดังขนาดนี้
แต่ก็สุดท้ายแล้วเมื่อไรที่เราปล่อยเพลงออกมา
มันคือความสุขของเราอยู่แล้วเพราะเราก็ยังรักการร้องเพลงมาก
พี่ว่าอย่างปีนี้เป็นเหมือนเหมือนเป็นปีทองของเราเหมือนกัน

เออเราเราเราเห็นแล้วเราคุยกับเขาหรือว่าจริงๆมันผิดในขั้นตอนของอะไรยังไงไหม

จริงก็สงสารพลอยด้วยแล้วก็โทรมาร้องไห้ร้องห่ม
คือมันเป็นเรื่องปกติเราก็เป็นถือว่าเป็นพี่ชายที่อยู่แบบข้างๆมาตลอด
คือมันก็ไม่ได้ทิ้งกันนะครับก็ดูแลกันตลอด
ฉะนั้นมันมันอย่าไปโทษว่าผิดที่ใครทุกอย่างมัน
มันเราทำผิดแล้วเราก็ต้องยอมรับ
เราก็บอกน้องว่าเออ เราทำผิดแล้วเราก็ยอมรับ
แล้วก็แก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นอย่าให้มันเกิดเรื่องแบบนี้อีก
ฉะนั้น คนเราผิดพลาดกันได้ครับก็ให้อภัยกันคนไทยใจดีอยู่แล้ว
ค่ะอย่างอย่างหลายคนติดตามที่มีเพจออกมาพูดก่อนหน้านี้ว่ามันผิดในระบบการตัดต่อว่าบอกอันนี้ว่าไม่ให้ ออกอะไร แบบนั้นนะคะคือจริงๆจริงๆ
จริงก็ต้องยอมรับว่าตอนถ่ายเราเราได้ยินแล้วคือทุกคนได้ยินหมด
แล้วมันมัน คือคือณโมเมนต์ตรงนั้นเนี่ย
เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเราก็ได้มีการบอกแล้วว่าเฮ้ย ไม่ดีนะอะไรแบบนี้
คือเราเราจะเตือนตลอดอะไรที่มันมากเกินไปแต่ว่า ก็ต้องยอมรับเราก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าเราเองก็ไม่มีเวลามานั่งตรวจสิ่งที่มันคือ เวลาจะนอนเราก็ยังไม่มี
ผมก็ไม่ได้แบบเอาจริงๆสารภาพเลยรายการที่ผมถ่ายเกือบทุกรายการหรือว่ารายการที่เราทำเองอะผมก็ไม่มีเวลามานั่งดูทั้งหมด

ผมไม่ได้สร้างมันขึ้นมาให้แบบให้ผมเป็นคนหยาบคายผม
คือถ้าจะด่าก็เราเราเราเราโดนด่ามาตลอดอยู่แล้ว
คือผมผมโดนด่ามาตั้งแต่เริ่ม
จนทุกวันนี้ก็ยังโดนด่าฉะนั้นมันก็จะ อาจจะโดนด่ามากขึ้นก็ก็ไม่เป็นไรครับ
Fail ไหมเหรอไม่ fail นะแต่ก็มีความเสียใจบ้างในบางอย่างที่
คือถ้าเขาด่าในสิ่งที่เราทำไม่ดีผมเป็นคนลูกผู้ชายพอที่จะรับแล้วก็แก้ไขปรับปรุงอยู่แล้ว
แต่บางอย่างที่เขาด่าผมมีความรู้สึกบางบางอย่างก็ด่ามากเกินไป
บางอย่างด่าถึงบุปการีบางอย่างด่าถึงสังคมบางอย่างด่าถึงเพื่อนบางอย่างด่าถึง
ด่าคือ มันมันเลี่ยราดไปหมดมันกลายเป็นว่ามันผ่านไปซะทุกอย่าง
ฉะนั้นผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็มันบางอย่างก็มากเกินไป
แต่ว่าถ้าด่าในสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผลเป็นแฟกต์เอามานั่งคุยกันเนี่ย
เราเราเว้ยเรา happy มันเหมือนกระจกด้วยซ้ำที่ส่องเราว่า
อันนี้เราเกินไปหรือเปล่านะอันนี้เราน้อยไปหรือเปล่า
หรือว่าเราเราขาดการคิดการตรึกตรองหรือเปล่า
แต่แฟนๆบางคนก็ชอบในความที่เราเป็นเราแบบนี้ตรงๆชัดเจนแบบนี้ เอ่อ
เหมือนที่ผมบอกผมไม่ได้สร้างมันขึ้นมาผมเป็นแบบนี้
แล้วทุกคนที่เขาเจอเราเขาก็จะรู้ว่าเราไม่ใช่เราไม่ใช่คนไม่ดีอะครับ
เราก็ไม่เราเราไม่เคยเจอหน้ากันครั้งแรกแล้วก็อ้าวเฮ้ยเป็นไงมึง
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสนิทกันแล้ว นั่นหมายความว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้ว
แล้วเพื่อนเราสามารถเล่นได้ แล้วแต่ว่าแรงแค่ไหน

มากมายครับเราเจอคนที่บางคนก็คลองสติไม่อยู่
ฉะนั้นเนี่ย จะให้ผมไปถือโทษโกรธทุกคนอะ ชีวิตผมไม่มีความสุข
เราเราอะไรที่เรามองข้ามได้เราก็จะพยายามมองข้ามไป
เหมือนกันนะครับ บางคนที่เขาด่าเราอะก็อยากจะบอกเขาว่า
อะไรที่มันมองข้ามได้บางทีก็ มองข้ามไปเถอะ
ไม่งั้นชีวิตเรามานั่งแบบด่าคนอื่นตลอดเวลามันไม่มีความสุข
คือด่าด้วยเหตุผลโอเคเราเราไม่ซีเรียส
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก